ชีวิตเราเป็นคนมีค่า ค่าน้ำค่าไฟค่ารถไฟฟ้า อ่าฮะ

นี่กำลังพูดถึงค่ารถไฟฟ้า
คือมันเป็นอีกหนึ่งนโยบายของรัฐบาลที่จะลดเรื่องค่าครองชีพ
แล้วมันก็มีเรื่องของการที่จะลดค่ารถไฟฟ้า

นายกออกมาพูดวันก่อนเรื่องของค่ารถไฟฟ้าเหมือนกันนะฮะ
ค่ะใช่ทีนี้เดี๋ยวเราไปตรวจสอบเรื่องนี้กัน
ไม่รู้ว่าปลายปีนี้จะมีการประกาศอัตราใหม่ของค่ารถไฟฟ้าหรือเปล่า
แล้วจะไปเริ่มกับโครงข่ายที่เป็นของรัฐก่อนหรือเปล่า
รวมถึงเรื่องนโยบายกัญชาเสรีด้วยนะคะ
วิเคราะห์ไปติดตามพร้อมกันกับอาจารย์สุภาพในขีดเส้นใต้เมืองไทยค่ะ

ทุกครั้งที่มีรัฐบาลมาใหม่รัฐมนตรีมาใหม่
ก็จะมีนโยบายใหม่
ก็จะมีการประกาศว่าจะทำโน่นทำนี่

ประชาชนฟังแล้วก็ชื่นใจ
แต่ว่าการผลักดันนโยบาย
ที่จะให้เป็นรูปธรรมในการปฏิบัติไม่ง่ายครับ
ในชีวิตประสบการณ์การทำข่าวของผมพบว่า
นโยบายอะไรดีหลายเรื่อง
เอาเข้าจริงแล้วเจอทางตันดันไม่ทะลุ
เพราะว่าเมื่อเราจะไปแก้ปัญหาหนึ่ง
มันก็จะไปพันกับอีกปัญหาหนึ่ง

สุดท้ายขึ้นมาต้องมาชั่งน้ำหนักกันอยู่ว่า

อย่างนโยบายของพักภูมิใจไทย
ทั้งหัวหน้าพักอนุทินทั้งเลขาพักศักดิ์สยาม

คนหนึ่งไปอยู่กระทรวงคมนาคม
สัปดาห์แรกก็ประกาศเปรี้ยงปร่างเลย
เช่นคุณศักดิ์สยามประกาศเรื่องจะลดค่าโดยสารรถไฟฟ้าตลอดสาย
วันแรกออกมาสิบห้าบาทเลยครับ
คนก็ฮือฮากันใหญ่เออดีสิบห้าบาท
แต่ว่าพอมีเสียงทักท้วง
ถัดมาก็บอกว่า

เอาสายที่รัฐบาลเป็นเจ้าของก่อน

บาลลงทุนเองมีอะไรบ้างล่ะครับ
สายบางซื่อสายสีม่วงบางซื่อบางใหญ่

สายสีเขียวที่ต่อยอดจาก หมอชิดไปคูคต
สายสีเขียวที่ต่อยอดจากแบริ่งไปเคหะสมุทรปราการ

แต่ว่าเอาเข้าจริง
ถึงแม้ว่าจะเริ่มต้น ที่สามสายนี้ที่รัฐบาลลงทุนเอง
ก็ทำท่าว่ามันจะไปไม่ได้ซะแล้วล่ะครับ
มีคนออกมาท้วงติงเรื่องนั้นเรื่องนี้
และล่าสุดเมื่อวานนี้
นายกรัฐมนตรีพูดเรื่องนี้ครับ

นายกบอกว่าต้องไปดู ว่า
ค่ารถไฟฟ้ามันเกิดขึ้นมาโดยเหตุผลอะไร

ต้องมีการพิจารณาจำนวนคนขึ้นลง
การลงทุนต้นทางมีจำนวนเท่าไหร่
และข้อสำคัญเป็นเรื่องของสัญญาที่ทำกันไว้
ถ้าเราไปแก้ไขผิดวิธีก็จะเกิดเหตุการณ์
อย่างที่เคยเกิดอีกคือเสียค่าโง่
จึงต้องมาหาวิธีกันว่า
หากลดราคาลดได้เท่าไหร่ลดส่วนใด
ถ้าบอกว่าลดตลอดทั้งสายแล้วจะเอารายได้ที่ไหนมาบริหารจัดการ
เพราะว่าในอนาคตเมื่อใช้ไปนาน
ก็จะมีเรื่องของการเสียหายชำรุดต้องซ่อมบำรุง
ฉะนั้นจึงต้องดูความเหมาะสม

แต่ทุกอย่างต้องดูหลักการเหตุผลว่า เป็นไปได้หรือไม่

ฉะนั้นนายกบอกขอให้ใจเย็น
จะลดราคาหรือไม่ลดราคาก็มีทางเลือก
มีทั้งทางรถยนต์ทางเรือเพราะว่าไม่ใช่ทุกคนจะขึ้นรถไฟฟ้าทั้งหมด
อันนี้ถึงแม้ว่านายกพูด ยังมีลูกเกรงใจอยู่ว่าไม่ได้หมายความว่าจะไม่ลด
แต่ทุกอย่างต้องดูหลักการและเหตุผลว่าเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้
ทางการเมืองพูดอย่างนี้ก็แปลว่า ถอดรหัสได้เลยครับเป็นไปได้ยากแล้ว
ก็ไม่ใช่เหนือความคาดหมาย เพราะว่าการจะเอาเงินไปอุดหนุนจุนเจือ
รถไฟฟ้าถ้าเราไปลดราคาแล้วไปทำผิดสัญญากับเขาเนี่ยเป็นเงินมหาศาลมาก เป็นเงินมหาศาลมาก
ภาวะที่รายได้ของรัฐบาลก็มีปัญหา แล้วถ้าสมมุติว่าเอาละ
พอจะเอาเงินงบประมาณใส่ลงไปได้ไปชดเชย มากน้อยเท่าไหร่ก็ไม่รู้ล่ะ
ก็มีคำถามขึ้นมาเหมือนกับเคยมีคำถามทุกยุคเวลาจะเอาภาษีมาอุดหนุนจุ

ก็จะมีคำถามว่า ภาษีที่มาเนี่ย เก็บมาจากคนทั้งประเทศใช่หรือเปล่า
ใช่อ้าวแล้วคนทั้งประเทศเขาไม่ได้มาขึ้นรถไฟฟ้าด้วย
ไปเอาภาษีเข้ามามาจุนเจือชดเชยให้คนรถไฟฟ้าคนนั่งรถไฟฟ้านั่งถูกลง
มันเป็นธรรมไหม ทฤษฎีนี้ก็มีการพูดถึงถกเถียงกันมาตลอด
ฉะนั้น เรื่อง ลดค่าโดยสารรถไฟฟ้า เหลือสิบห้าบาททำใจเอาไว้หน่อย
ทำใจเอาไว้หน่อยว่าคงเป็นไปได้ยากลำบากแล้วครับ
อีกเรื่องหนึ่ง อันนี้ก็เป็นนโยบายใหญ่ของภูมิใจไทย
เรื่องที่จะนำมากัญชามาใช้ทางการแพทย์
อันนี้ไม่เท่าไหร่หรอกครับ แต่ว่าที่เตลิดไปถึงใช้คำว่ากัญชาเสรี
ตอนหาเสียงเนี่ยอันนี้จะยุ่งครับ คือ นโยบายที่จะบอกว่า
จะผลักดันให้ทุกบ้านปลูกกัญชาได้ บ้านละหกต้น
เพื่อเป็นการสร้างรายได้โอ้ยตอนหาเสียงตอนนั้น
บอกว่าเนี่ยปลูกได้หกต้นเนี่ย ผลผลิตของกัญชาหกต้นเนี่ย
จะเอาไปขายเพื่อจะทำเป็นยาเป็นเยอะ หกต้นนี่จะได้ อะไรได้
ได้เงินมาเดือนละเท่านั้นปีละเท่านั้น คนฟังเคลิ้มเลยครับ
เตรียมกันใหญ่เอ๊ะปลูกกัญชาได้หกต้น มีรายได้ดีกว่าไปทำไร่ทำนาอีกนะเอ้า
ถ้าอย่างนั้นก็เตรียมการจะปลูกกัน เรื่องปลูกกัญชาได้หกต้นเนี่ย
มันจะมีปัญหาตามมา แล้วมันจะดันไม่ทะลุ
มีเสียงทักท้วงที่ผมคิดว่าน่าจะฟังเขาหน่อยคือ
คุณวิโรธสุ่มใหญ่ คุณวิโรธสุ่มใหญ่เนี่ย
คนนี้ครับ เขาเป็นประธานกรรมการควบคุมสารเสพติดระหว่างประเทศ
คุณวิโรธบอกว่าการนำมาการนำกัญชามาใช้ในทางการแพทย์
มาสกัดเป็นน้ำมันกัญชาทั่วโลกเขาทำกันอยู่แล้วอันนี้ไม่มีปัญหา
แต่ว่าถ้าจะให้ถึงขั้น อนุญาตให้ปลูกกันได้แบบเสรีบ้านละหกต้นนั้น
อันนี้จะมีปัญหา มีปัญหาเอามีปัญหายังไงล่ะครับ
การขออนุญาตใช้กัญชารัฐบาลประเทศสมาชิก
จะต้องมีการประมาณการตัวเลขผู้ป่วยให้ชัดเจนที่ต้องใช้สารสกัด
เพื่อส่งรายงานไปยังสหประชาชาติ ถึงจำนวนผู้ป่วยที่มีความประสงค์ต
การใช้สารกัญชาสกัดเพื่อคำนวณพื้นที่ปลูกกัญชาปริมาณเท่าไหร่
สอดคล้องกับคนไข้กลุ่มนี้แต่การจะอนุญาตให้ปลูกกัญชาครอบครัวละหกต้น
แสดงว่าทุกบ้านทั่วประเทศต้องมีผู้ป่วยมันผิดวัตถุประสงค์ของการขออนุญาต
ถ้าคุณละเมิดอนุสัญญา หากถูกลงโทษบทลงโทษจะรุนแรงกระทบต่อผู้ป่วย
เพราะประเทศไม่สามารถนำยาเข้าได้ อธิบายเพิ่มเติมอย่างนี้ว่า
เราเดินหน้าที่จะให้ปลูกบ้านละหกต้น
ถ้าไทยกระทำฝ่าฝืนประเทศจะต้องถูกลงโทษ
โดยการฝ่าฝืนข้อตกลงระหว่างประเทศนั้นจะมีผลอย่างนี้
ทำให้เราไม่สามารถนำเข้ายาที่อยู่ภายใต้อนุสัญญาฉบับนี้ได้เลย
ซึ่งจะส่งผลกระทบโดยรวมกับผู้ป่วย โรงพยาบาลระบบสาธารณสุข
และทำให้ประชาชนผู้ป่วยเดือดร้อน
ประเทศจะอยู่ในภาวะไม่สามารถนำยาทางการแพทย์เข้ามาได้เลย
โอ้โห ถ้าเป็นอย่างนี้มันก็ยุ่งนะสิครับ
ฉะนั้น มาจับตาดูว่าในทางการเมือง จะมีผลกระทบยังไง
เพราะว่าตอนหาเสียง ป้ายกัญชาเสรีปลูกบ้านได้ละหกต้นเนี่ย
ยังติดหูติดตากันอยู่
พรรคภูมิใจไทยไปหาเสียงที่ไหนก็โชว์เรื่องนี้
คนที่เขาเลือกพักภูมิใจไทยเขาก็ชอบนโยบายนี้
แล้วก็เลือกเข้ามา ได้ได้สอสอมาตั้งเยอะแยะ

ฉะนั้นถ้านโยบายนี้มันไปได้ครึ่งเดียวคือเอากัญชาน้ำมันกัญชามาทำทางการแพทย์
แต่ปลูกกัญชาบ้านละหกต้นไม่ได้

ผิดผิดที่หาเสียงไว้ไหม

ขาใหญ่ของภูมิใจไทยคุณเนวินชิดชอบ

บอกว่าถ้าภูมิใจไทยไปร่วมรัฐบาลแล้วทำเรื่องกัญชาไม่ได้

ผมนี่แหละจะเป็นคนลุกขึ้นมาไล่พรรคภูมิใจไทยเอง
นี่คุณเนวินนะ คุณเนวินชิดชอบนะ
ฉะนั้นสองเรื่องของพรรคภูมิใจไทย
เรื่องลดราคา รถไฟฟ้าสิบห้าบาทตลอดสาย
เรื่องกัญชาเสรีจะเสรีมากน้อยแค่ไหนไม่รู้ล่ะ
แต่ว่านโยบายที่จะให้ชาวบ้านปลูกกัญชาได้บ้านละหกต้น
ต้องคอยดูว่าจะไปถึงไหน

น่าสนใจครับนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ

ที่น่าจับตามองเพราะว่ารัฐมนตรีทั้งสอง

ออกตัวแรงเรื่องของนโยบายตั้งแต่แรก

ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะครับ

เราก็ต้องรอติดตามเรื่องของนโยบายกัน